ไปดูวิธีการคลายร้อนของประชาชนในจังหวัดต่างกันบ้าง
เขามีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูในข่าวนี้เลยฮะ
เห็นแค่นี้ก็สดชื่นสดชื่นแล้วไหมล่ะ
ไปเลยได้ไหม แล้วเมื่อกี้คุณพี่เมื่อกี้ไม่ทราบว่าถูก
เท้าหรืออะไรถีบลงไปลงน้ำหรือเปล่า
ผลักด้วยเท้า ผลักด้วยเท้าเดี๋ยวไปดูภาพกันอีกที
แต่ว่าคราวนี้มาที่อำเภอบ้านนาศาลกันก่อนนะฮะ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดสุราธานี
คนในพื้นที่ใช้เวลาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
พาครอบครัวไปเล่นน้ำที่น้ำตกดาดฟ้า
เพื่อคลายร้อนภายในอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะครับ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนนักท่องเที่ยว

ดูแลรักษาความสะอาดกันหน่อย

ให้น้ำตกเขาเป็นน้ำตกที่สวยงามใสสะอาด
แล้วก็ให้ประชาชนคนอื่นเขาเห็นว่าโอ้มันสวยสะอาดจริงนะครับ
นอกจากคนอื่นได้มาเที่ยวตัวคุณเองนั่นแหละ

น้ำตกโตนแพร่ทองอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง

มาพักผ่อนเล่นน้ำคลายร้อนแบบนี้น่ารัก

ครอบครัวปูเสือรับประทานอาหารกันอย่างสนุกสนานนะคะ
นอกจากคนที่มาเที่ยวนี่สนุกแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็สนุกด้วย

ใช่ค่ะเป็นช่วงของการสร้างรายได้จากการขายอาหาร
เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยช่วงนี้

ดูแลลูกหลานด้วยเวลาไปเที่ยวเล่นน้ำแบบนี้
ใช่ค่ะทั้งเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอาหารก็สำคัญ

ส่วนที่จังหวัดสตูนนะครับคึกคักไม่แพ้กันเลยนี่
บรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่ค่อยจะปีนป่าย

ใช่ปีน้ำตกแบบนี้เป็นน้ำตกวังสายทองในอำเภอละงูนะครับ
ในช่วงวันหยุดนักท่องเที่ยวพากันมาเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน
บางรายบอกว่าขอนอนแช่ตามแอ่งน้ำเพื่อคลายความร้อนกันซะหน่อย

นะฮะ เออนี่ที่สตูลเขาคึกคักจริงๆนะครับ ออนเซ็น ค่ะ
ส่วนทางฝั่งของภาคอีสานนะคะ
ว่าช่วงกลางวันจะร้อน สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
น้ำตกเนี่ยก็หลายคนก็ไปแต่ว่าบางจุดไกลไป
นี่เลยสวนน้ำขนาดใหญ่ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
ปรากฏว่ามีประชาชนไปเล่นน้ำกันจำนวนมากนะคะ
ส่งผลให้มีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นวันละเจ็ดร้อยคน
นี่เด็กๆชอบนะ เป็นคุณชอบไหม คุณเคยเล่นฮะที่เป็นน้ำวนเนี่ย ชอบ แถวบ้านไม่มีสวนน้ำ เอาเหรอ คุณเล่นน้ำตก เออแต่ถ้าไปสวนน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำตก
ชอบค่ะคุณเคยเล่นที่เป็นน้ำบนเนี่ย
มีแพร่อาหารและเครื่องเล่นกว่า ห้าสิบ แพร่ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว
ส่วนคุณพี่ขายไอติมก็ลอยน้ำขายไอติมแบบ

ก็ดีนะแล้วก็มีอาหารต่างมากมายนะครับ
แล้วก็มีอะไรนะเรือกล้วยแล้วก็แพรยางต่างเยอะเลยนะครับ
ให้ได้เล่นกันทานข้าวทานอะไรก็สนุกสนานนะ
รยากาศของครอบครัวแล้วก็เพื่อนพ้องที่ไปเที่ยวคลายร้อนกันแบบนี้